เหตุยิงกันนะคะที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
เป็นเหตุยิงกันในระหว่างที่มีงานเลี้ยงเปิดบริษัทค้าเนื้อวัว

เหตุยิงกันมีผู้เสียชีวิตในบ้านถึงสองคนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวเจ้าของบ้านอยู่
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเจ้าของบ้านหายตัวไปค่ะ
ตำรวจสพโพธารามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
คุณผู้ชมเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะบ้านสองชั้น
ตรงนี้นอกจากเป็นบ้านแล้วเขาเปิดเป็นบริษัท
ทำธุรกิจค้าปลีกค้าส่งเนื้อวัวด้วย
ซึ่งบริเวณหน้าสนามย่าหน้าบ้านมีการจัดงานเลี้ยงขึ้นมา

ใกล้กับโต๊ะในช่วงของหลังเกิดเหตุแล้ว
ตำรวจไปพบศพนายเฉลิมชัยคิวเจริญอายุสามสิบแปดปี

สภาพศพถูกยิงเข้าที่บริเวณใบหน้าท้ายทอยและคางทั้งหมดสี่นัด
นอกจากนี้นะคะไปพบศพนายเมธาสิทธิพงศ์สำริดอายุ สี่สิบสาม ปี
นายเมธาสิทธิ์นี่เป็นสารวัตรกำนันตำบลบ้านคล้อง
ถูกยิงเข้าที่บริเวณขาด้านขวาหน้าอกและศีรษะรวมห้านัด
ศพของนายเมธาสิทธิ์ไปพบอยู่ในห้องน้ำหลังบ้าน
จากการตรวจสอบทราบว่าคืนที่ผ่านมา
มีการจัดเลี้ยงเปิดตัวบริษัทใหม่โดยมีคนเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ทีนี้หลังจากเสร็จงานแล้วคนอื่นเขาก็ทยอยเดินทางกลับ
เหลือกลุ่มของผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยนะคะประมาณ เจ็ดถึงแปด คนยังนั่งดื่มกินกันอยู่
ซึ่งคาดว่าสาเหตุที่มีการยิงกันเกิดขึ้นน่าจะมีปากเสียงกัน
ทะเลาะวิวาดกันอย่างรุนแรงถึงขั้นใช้อาวุธปืนยิงกันจนเสียชีวิต
เพราะในที่เกิดเหตุที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมีการทะเลาะรุนแรงกันก่อน
เพราะว่าในที่เกิดเหตุมีเศษเก้าอี้มีเศษแก้วแตกกระจัดกระจาย
ญาติของนายเมธาสิทธิ์หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะให้การว่า
คนร้ายปลดเอาสร้อยข้อมือหนักห้าบาทหนึ่งเส้นสร้อยคอทองคำหนักเจ็ดบาท
และพระเลี่ยมทองอีกกว่าสิบองค์ของนายเมธาสิทธิ์ไปด้วย
อกจากนี้ยังพบว่ากล่องบันทึกข้อมูลจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านรอบบ้านเลย
ถอดหายไปและไม่พบปลอกกระสุนปืนตกในที่เกิดเหตุด้วย
ว่าผู้ก่อเหตุจะเก็บไว้เพื่อทำลายหลักฐาน
ด้านพลตำรวจตรีอนุภาพศรีนวลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
กำชับให้พนักงานสอบสวนนำผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านในคืน
ก็เกิดเหตุประมาณสิบคนไปสอบปากคำอย่างละเอียด
แต่ว่าเบื้องต้นทั้งสิบคนอ้างว่าหลับอยู่ในบ้าน
เลยไม่รู้ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
ขณะเดียวกันไปพบว่านายนัฐกิจวงอนันสุขอายุ สี่สิบ ปี
เป็นเจ้าของบ้านด้วยเป็นเจ้าของบริษัทซึ่งจัดเลี้ยงหายตัวไป
เจ้าหน้าที่เตรียมติดตามตัวมาสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวหรือไม่ค่ะ